คุณแม่คนนี้เนี่ยท่านมีความจำเป็นที่ต้องทำงานอยู่ต่างประเทศ

ยอมจ่ายเงินสามหมื่นบาทให้กับศูนย์ดูแล
เพราะหวังว่าจะดูแลลูกฉันฉันอยู่ไกล
ทำอะไรลูกเขานี่มาหาคุณปวีนาหงสกุลค่ะ

แล้วเอาใช้มีดเนี่ยแทงหน้าอกลูกเขาครับคุณผู้ชมครับ
แหม่มอายุห้าสิบสี่ปีแม่ของนายเม่น
คือในเม่นเนี่ยเป็นออทิสติกนะครับอายุยี่สิบเก้าแล้ว
เข้าพบนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
เพื่อเด็กและสตรีเพื่อขอให้ติดตามความคืบหน้า
คือคดีที่ลูกชายเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลย
แหม่มเนี่ยเล่าบอกว่าเธอกับสามีทำงานอยู่เยอรมนีครับ
สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับปีที่แล้ว
พาลูกชายไปฝากกับสถานที่รับดูแลคนออทิสติก
บางบัวทองนนทบุรี สามหมื่น บาทต่อเดือนก็พร้อมจ่าย
เดือนแรกครูรายงานความเป็นอยู่ก็ส่งรูปลูกชายมาให้ดูนะครับ
ก็อ้าวลูกมีความสุขดีนี่กระทั่งปลายปีพฤศจิกายนสองพัน
สังเกตทำไมลูกซูบเนาะทำไมลูกผอมเนาะ
ใบหน้านะครับมีรอยที่แขนก็มีรอย
ครูบอกว่าอ๋อช้ำเดินชนก๊อกค่ะคุณแม่
ต่อมาปลายเดือนพฤศจิกายนน้องสาวไปเยี่ยมหลานฮะ
ถ้าครูไม่ให้พบครูบอกเดี๋ยวคุยวิดีโอคอลเอาเท่านั้นพอนะ
ตลอดเวลาที่พูดคุยกับลูกนะฮะ ลูกร้องไห้ตลอดเวลา
เธอก็เลยส่งข้อความไปหาครูบอกว่าคุณครูคะเดี๋ยวจะพาลูกกลับไปอยู่
บลราชธานีแล้วล่ะแต่ครูบ่ายเบียงครับโอ้ใจเย็นคุณแม่พอดีทางศูนย์เนี่ย
มีโปรแกรมจะพาเด็กๆไปเที่ยวพอดีเธอก็ให้คนรู้จักไปตรวจสอบเนี่ยที่ที่ศูนย์ดูแลเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีการจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวแต่อย่างใดเธอให้คนรู้จักไปรับตัวน้องเม่นกลับเลย

ลูกชายซูบผอมจมูกผิดรูป

ที่หน้าอกด้านซ้ายมีแผลจากการถูกแทงฮะ

เอาพริกป่นยัดปากเอาสากกระเบือตีมือ
แล้วยังเคยถูกมีดปอกผลไม้แทงที่หน้าอก
เพราะกล่าวหาว่าลูกเธอขโมยของครับ
มีดปอกผลไม้แทง เพราะน้องสุขภาพจิตน้องหวาดระแวงน้อง นอนไม่หลับอะน้องจะ เข้าโรงพยาบาลสามอาทิตย์เลยนะ ใช่สามอาทิตย์เพราะว่าน้องไม่ได้กินยา แล้วก็ผอมใช่ไหมแล้วตอนที่อยู่เนี่ยเขาให้กินอะไรอะ ผอมผอม เขาก็บอกว่า
กินแต่ไข่เจียว นางแหม่มเสียใจมากฮะ

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเด็กคนอื่นถูกทำแบบลูกเธอไหม
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ

อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นางแหม่มได้แจ้งความ
แต่เกรงว่าคดีจะไม่คืบก็เลยไปหาคุณปวีนา
ให้คุณปวีนาช่วยอีกแรงหนึ่งครับ